ไม่ใช่แค่ในกรุงเทพและปริมณฑลกระบีระยองชนบุรีก็เจอปัญหาเหมือนกัน
กระบี่นี้นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็สรุปว่ามีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบสามอำเภอ
ชาวบ้านเดือดร้อนกว่าร้อยครัวเรือนเลยนะคะ
สถานการณ์ฝนตกในพื้นที่กระบี่เมื่อวานนี้เนี่ยมีฝนตกตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ
ทำให้น้ำท่วมขังในพื้นที่ก็คือที่อำเภอเขาพนมเนี่ยตอนนี้ยังคงทรงตัว
โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลพรุเตียวตำบลเขาดินตำบลเขาพนม
พื้นที่รับน้ำได้รับความเดือดร้อนหนักสุดค่ะ
ทหารต้องลงไปประจำการในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้ค่ะ
ด้านนายสมควรขันเงินรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบีบอกว่า
จากรายงานผลสำรวจพื้นที่น้ำท่วมในกระบี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
พบพื้นที่การเกษตรประมงและประสุทธิ์ได้รับความเสียหายในสามอำเภอ

รวมแล้วประชาชนรับความเดือดร้อน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครัวเรือนนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งไปที่ชนบุรีกันค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นสภาพบ้านของนางวันนาจันขาว
อยู่ที่หมู่แปดตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา
ซึ่งเป็นหนึ่งในบ้านอีกหลายหลัง
ที่ถูกพายุงวงช้างพัดถล่ม
นี่ค่ะมืดหน่อยนี่นะคะคุณผู้ชม
เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำเนี่ยนะคะ
หลังคากระเบื้องก็ถูกพายุพัดเปิดไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็ปลิวไปใส่หลังคาบ้านเพื่อนที่อยู่ติดกันอีกสามหลัง
ข้าวของภายในบ้านก็เสียหายนะคะ
นางสมพรคำบอลเล่าให้ฟังบอกว่าพายุงวงช้างที่พัดถล่มครั้งนี้
พัดเอาหลังคากระเบื้องเล้าเป็ดเล้าไก่ปลิวว่อนค่ะ
เป็ดไก่กว่าร้อยตัวหายไปด้วยคุณ
ไม่ได้บินไปเองก็ถูกพายุงวงช้างเนี่ยหอบไปเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้เธอนั้นขาดรายได้ด้วยเพราะว่าช่วงนี้เป็ดมันกำลังออกไข่อะค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ลง พื้นที่ สำรวจความ เสียหาย มันเนิน มะพร้าว ต้
เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือต่อไปด้วย
ใกล้กันค่ะคุณผู้ชมไปที่ระยอง
ก็เกิดฝนฟ้าขนองพายุพัดกระหน่ำหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ

เช่นที่วัดสะพานสี่หรือวัดราชอัศดาราม
อยู่ในพื้นที่หมู่สามตำบลมาบยางพรนี่แหละค่ะ
ทำให้ต้นยางนาต้นใหญ่ ล้มทับกุฏิพระแล้วก็ ทับห้องน้ำเสียหาย
ซึ่งอยู่ที่บริเวณถนนมาบยางพร ยี่สิบ และ ยี่สิบสอง
ลุออกถนนสายวังตะผินบ้านสะพานสี่นะคะ
ก็อยู่ในเขตท้องที่หมู่สองตำบลมาบยางพร
มีต้นตีนเป็ดขนาดใหญ่อยู่ข้างถนนก็หักโค้นลงมาเหมือนกัน
แต่ก็เคราะห์ดีค่ะช่วงนั้นไม่มีรถยนต์วิ่งผ่านมา
ก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าทรัพย์สินเสียหายนะคะ
แต่นอกจากนี้ค่ะยังมีร้านรับซื้อของเก่าถูกพายุหอบหลังคาปลิวหาย
ข้าวของก็เสียหายอีกเหมือนกันส่วนบ้านอีกหลังหนึ่งก็พังลงมาทั้งหลังเลยนะคะ
เรียกว่าแต่ละพื้นที่ก็ได้รับความเสียหายต่างกันไป
แต่เจ้าหน้าที่นั้นก็เร่งเข้ามาให้การช่วยเหลือในเวลาต่อมานะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาเยอะนะวันนี้อากาศดีหลายพื้นที่นะครับ
พื้นที่ก็เริ่มมีแดดออกแบบสบายนะ
ใช่ค่ะมีฝนบ้างบางพื้นที่นะคะ
พระประแดงครึ้มฝนนะคะคุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามา